ไปที่จังหวัดอุบลราชธานีที่

จะพาไปดูอีกหนึ่งจุดอีกหนึ่งเทียนพรรษาที่เขานั้นตั้งใจทำออกมาให้สวยวิจิตรการตา
นี่เลยครับพาไปเลยนี่คือภาพของพระยาคุดผ้าขนาดใหญ่
หรือว่าต้นเทียนที่ชาวบ้านอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
เขากำลังเร่งมือแกะสลักเพื่ออะไร
เพื่อเอามาโอดอวดโฉมให้กับประชาชนได้ชมกันในงานเทศกาลแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานี เพื่ออะไร
ที่กำลังจะถึงเนี่ยเพราะเป็นงานใหญ่จริงน้องใบตอง
เราก็เคยไปกันมาแล้วนะแล้วเนี่ยพญาครุฑผ้าที่แกะสลัก
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ทางช่างเขานะนำต้นเทียนเนี่ย
แกะสลักเอาไว้แล้วก็ทำต้นเทียนกับทางวัด
ผาสุการามอำเภอวารินชำราบทำขึ้นให้ใหญ่ที่สุด
ไม่ให้แพ้ปีก่อนก่อน ความสูงความยาวเป็นยังไง
ไปดูกันหน่อยนะครับสำหรับพญาคุดพระก็มีความยาวเนี่ยนะ
สิบแปดเมตร สูงห้าเมตร ส่วนน้ำหนัก
โหคุณคิดว่าจะหนักเท่าไหร่ เป็นตันสิบสองตันเท่าไหร่คะ ฮะ
ต้องใช้วิธีในการแกะสลักนานมากแล้วก็หล่อเทียนกันนานมากเลยนะคุณนะ
ถูกต้องครับส่วนคอนเซ็ปต์ของการบอกเล่าเรื่องราวของในการแกะสลักนี่นะครับ
ก็คือเป็นการเล่าถึงเรื่องราวเจ้าชายสิทธะก่อนที่จะออกบวช
และช่วงที่ พุทธเจ้าเนี่ยให้โอวาทกับเหล่าพระอัครสาวก
ก่อนที่จะเสด็จดับขันปรินิพานพร้อมกับเล่าถึงเรื่องราว
เทิดพระเกียรติแด่ในหลวงรัชกาลที่สิบผ่านช้างเผือกสี่เสียน
ก็ถือว่าเป็นช้างคู่พระบารมีของกษัตริย์นะครับ
โดยทุกส่วนของต้นเทียนช่างเขานะใช้การจำลายลักษณอักษร
แล้วก็ทำการลงลายลงไปให้มันเป็นลวดลายไทยที่มีวิจิตรสวยงาม
สร้างสรรค์ผลงานให้มันดูลึก ลึกแล้วมันเป็นยังไง
ลึกแล้วมันจะเปล่งประกายแล้วก็อ่อนช้อยสวยงาม
มีความละเมียดละมัยเรียกว่า ใส่ใจในทุกรายละเอียดอย่างแท้จริง ค่ะ
ตอนนี้นะครับบอกเลยว่าเสร็จไปแล้วเนี่ยประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหนี่สวยงามแล้วนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูวันงานจะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ใครอยากไปลองดูก็ไปกันได้ผมอยากแนะนำให้คุณผู้ชม
หาเวลาไปเที่ยวที่จังหวัดอุบลราชธานีไปในงานเทศกาลแห่เทียนพรรษาของเขา
บอกเลยว่ายิ่งใหญ่สมการรอคอยอย่างแน่นอน
พวกเราเคยไปกันแล้วทั้ง ผมน้องใบตองแล้วก็คุณนิวนาว ใช่ ค่ะ
เราไปที่นั่นกันมาแล้วนะครับโอ้โหเป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่แล้ว
ชาวบ้านที่นั่นคนจังหวัดอุบลราชธานีเขาภาคภูมิใจในงานเทศกาลนี้มาก
คืองานจะจัดในช่วงเข้าพรรษาก็คือวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กรกฎาคม
เขาจะมีงานแห่ใช่ไหมช่วงกลางคืนที่เขาแห่เทียนกันนะคะ
แต่ว่างานจริงน่าจะจัดตั้งแต่วันที่สิบสองจนถึงวันที่สิบเจ็ดเลย
ตลอดทั้งสัปดาห์คุณผู้ชมใครมีเวลาสามารถแวะเวียนไปเที่ยว
ชมงานแห่เทียนเข้าพรรษาที่อุบลราชธานีได้ยิ่งใหญ่มาก
แต่ว่าจะพูดถึงความหมายของพญาครุฑผ้าหน่อย
เป็นสัญลักษณ์ของราชบันลังนะครับ

สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
คำว่าผ้าเนี่ยเหมือนเป็นภาษณะ
นั่นเองนะคะก็คือเป็นภาษณะของพระนารายตามความเชื่อ
ก็เลยมีคอนเซ็ปต์ออกมาแบบนี้คือยิ่งใหญ่แน่นอน
สำหรับขบวนแห่เทียนเข้าพรรษาอุบลราชธานีในปีนี้

ที่นั่นนี้มีของดีเยอะที่อุบลราชธานีเป็นเมืองใหญ่ด้วยนะคะ